สาวมีหนึ่งสาวออกกำลังกายอยู่เหมือนกัน
คุณค่ะในช่วงแบบริโอริโอโอลิมปิกเกมแบบนี้นะ
นักกีฬาว่ายน้ำอะไรอย่างนี้กีฬาต่างกำลังมาแรง
เดี๋ยวดิฉันพาไปดูนักกีฬาว่ายน้ำคนหนึ่ง

คุ้นไหมคะ น่าคุ้นไหมคะ คุ้นนักกีฬาจริงหรือเปล่า คุ้นมากเลยค่ะ
นี่คุณต้องบอกเลยว่าไม่แจ๋วก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
นี่คือคุณยายมารสีอิสรางกูลณอายุทยานักแสดง

คุณยายคุณยายมาราศีเป็นนักแสดงอาวุโสนะคะ
ที่ลูกหลานในวงการบันเทิงให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งปัจจุบันคุณยายอายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ ฮะ อุตตะคุณพระ เก้าสิบสี่ปี
ตกใจอะไรขนาดนั้น เก้าสิบสี่ ปีเยอะจริงๆนะคุณ ตกใจอายุเขาเยอะ
แต่ดูคุณยายยังแข็งแรงอยู่เลยนะและที่เห็นนี่แหละค่ะรูปที่
นี่คือหลานชายหลานชายสุดหล่อที่เพิ่งจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณยาย
ไอจีชื่ออะไรนะ เห็นอย่างนี้แล้วอยากไปยืนข้างขอบสระเลย
นั่นคุณแม่ต้องขอคุณแม่ก่อนนอกจากนี้สวัสดีค่ะ
จะมีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นของครอบครัวที่มีทั้งคุณยายมารสีคุณแม่อ้อยจิรวดีร่วมเฟรมอยู่นะคะ
ตอนกำลังวอร์มร่างกายเพื่อว่ายน้ำในสระนี่แหละคุณ
เห็นไหมตอนตีขานี่ไม่ได้ไปยืนแช่น้ำเฉย
จักรยานใต้น้ำนี่คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่าคุณยายแข็งแรงมากกำลังขายังดีสุดยอดจริงเลย
อ้าวเดี๋ยวแถมอีกคลิปที่คุณอ้อยจิรวดีนะคะผู้เป็นลูกสาวเขาประคองคุณแม่
ก็คือคุณยายมารสีเล่นน้ำในสระกับลูกหลาน
เผยถึงที่มาของการว่ายน้ำสุดสตรองของคุณยายว่า
เป็นลูกน้ำคลองแข็งแรงมากค่ะ
เอาเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันจ้า
ค่ะ เริ่ม ค่ะ อ่า ค่ะ

แข็งแรงจริงคุณ ค่ะอายุไม่เป็นแบบอุปสรรคอะไรใดเลย

วาดรางวัลมาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นสุพรรณหงษ์นะคะโทรทัศน์ทองคำ
แล้วท่านเองเนี่ยยังได้รางวัลศิลปินแห่งชาติยอดเยี่ยมด้วยเมื่อปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่คุณเป็นวิกิพีเดียเหรอคะ
ฉันติดตามอยู่ผลงานดิฉันชอบเขา
ฉันเป็นคุณยายดิฉันปลื้มมากเลยอยากจะเป็นหลานสะใภ้ว่างั้น ต้องศึกษาข้อมูลครอบครัวเขานะ